กระแม ก็ได้ประกาศยุติบทบาทพิธีกร เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างที่บอกว่าวันนี้คุณหนุ่มก็ในรายการของคุณหนุ่มเนี่ยแหละก็ได้ใช้ให้พื้นที่คุณกระแมเนี่ย
เขาบอกว่าคุณกะละแมเขาออกมาเป็นการขอโทษเขาเลยนะครับ
เขาบอกเขาน้อมรับผิดในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป
กระแมอยู่วงการบันเทิงอยู่เป็นพิธีกรมาเนี่ยยี่สิบกว่าปี
แต่วงการอาหารเสริมหรือการขายของเนี่ยนางเพิ่งเริ่มมาปีกว่า
อันนี้คือสิ่งที่กระแมเขารู้เขาพูดออกมา
ถามว่ารู้กฎหมายทั้งหมดไหมบอกตรงเลยว่า
ข้อละเอียดของกฎหมายมันเยอะมากมันไม่รู้ทั้งหมดว่าอันนี้พูดได้อันนั้นพูดไม่ได้
เวลาขายของเนี่ยคนรีวิวมาต่างอันว่าอันนี้ดีอันนั้นหาย
พ่อแม่เขาดีพี่คนเราก็ตั้งใจทำ
คือเอาง่ายนางบอกนางก็ตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ของนางนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ให้การตอบรับแบบนี้เราก็ไลฟ์ไปก็ดีใจไป
นางก็พูดอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าอันไหนพูดไม่ได้
ในที่สุดแล้วนางก็บอกว่าขอประกาศยุติบทบาท
ในวันนี้ ยี่สิบสี่ ปีสำหรับการาแมที่รู้จักกับคนไทยมานะครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้สอนอะไรในมุมต้องเรียนรู้เรื่องข้อกฎหมายเลยเลยเหรอ

เขาบอกงานพิธีกรเนี่ยก็รู้แต่งานพิธีกรอันนี้คือเรื่องจริง
งานพิธีกรก็รู้ถึงงานพิธีกรงานขายของเนี่ยมันอีกอันหนึ่ง
แล้วมันก็มีกฎหมายยิบย่อยพอโดนตรงนี้ปุ๊บก็มีออยต่างนานาเนี่ย
เราก็ไปหาออยเข้าไปคำแนะนำจากเขา
มาเจอเจมส์เขาบอกก็มีกฎหมายอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ
เขาก็เอาง่ายเลยว่าออกมาแต่ละปีแต่ละปีรายละเอียดมันยิบย่อย
เขากระแมนไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันไหนพูดได้อันไหนพูดไม่ได้
เขาบอกวันนี้สิ่งที่นางออกมาพูดคือขอยอมรับผิด
รับโดยดุษฎีว่าพลาดนางบอกอย่างนี้เลยนะครับ
ยอมรับว่าประมาทเลินเล่อแล้วครั้งเนี้ยเราจะเห็นการะแมร้องไห้เลยล่ะนะครับ
วันนี้กระแมรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยพลาดทำผิดอะไร
สิ่งที่เรียนรู้ประชุมในทีมจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
นะนางก็บอกว่านางเอาทีมข้อกฎหมายเนี่ยก็มีทนายเจมส์เนี่ยซีร็อกซ์เนี่ยมาให้
แปะโต๊ะทุกคนเลยลบทุกคลิปไลฟ์ทุกคำพูดอันไหนผิดเอาออกให้หมด
ดูคำเลยว่าอันไหนพูดได้อันไหนพูดไม่ได้เขาบอกอย่างนี้เลย
ทุกอย่างจะต้องถูกต้องให้หมดแล้วก็จะไม่มีวันผิดผิดซ้ำสอง
คือคนเขาก็ถามกันอีกว่าก่อนหน้านี้เจ็ดคดี
คดีใช่ไหมคุณหนุ่มคุณกะละแมทั้งหมดเจ็ดคดี
ไม่ก่อนหน้านั้นคือคุณกระแมเนี่ยโดนไปเจ็ดคดีผมก็ถามว่าโดนไปเจ็ดคดีแล้ว
คุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้ข้อกฎหมายได้ยังไงในเมื่อโดนไปแล้วเจ็ดคดี
เขาบอกว่าเจ็ดคดีนี้มันเป็นคดีที่เป็นคลิปเจ็ดคลิปคลิปละคดีคดีก็เลยเป็นเจ็ดคดี
แต่พอฟังไปเจ็ดคดีเนี่ยมันอาจจะดูเป็นคดีนู้นคดีนี้เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยเป็นคดีที่เอ่อ
ทั้งหมดอะเป็นเป็นคดีคลิปเดียวกันทั้งหมดอะที่ที่เธอไลฟ์ ย่อยใช่ไหม
แต่เขาเอาออกมาแล้วก็แต่ว่าทางออยเนี่ยเขาเขาซอยเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปเลยไง
เพราะว่ามันเป็นประเด็นเนี่ยคือมันหลายกรรมหลายอันอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแต่ทีนี้ไอ้ที่หนักหน่อยก็จะมีเรื่องของการโฆษณาเกินจริง
โฆษณาเกินจริงกับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของไม่รับอนุญาตในการโฆษณา
ส่วนเรื่องของพรบคอมเนี่ยก็ทางคุณกะละแมกับทางทนายเจมส์เนี่ยเขาก็สู้
เขาก็สู้ในมุมที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยตัวเขาเองนะเขามองว่าเขายังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น
เพราะว่าตอนที่เขาเอาเข้าไปเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาอ้างว่า
เขาได้รับรีวิวจากคนอื่นเข้ามาโดยที่ไม่ได้รู้
แต่ผมก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเองเนี่ยทำไมข้อกฎหมายอย่างผมไปรับ
หนังโป๊มาคลิปโป๊มาแล้วผมเนี่ยส่งต่อไปผมยังผิดเลย
คือมันจะอ้างว่ามันไม่รู้ว่าคงจะไม่ได้ถูกไหมแต่ที่นายเจมส์เขาก็จะบอกว่า
แต่สิ่งที่คุณหนุ่มรู้ไหมว่าเป็นหนังโป๊ออกรู้แต่คุณเขาบอกคุณกะละแมไม่รู้
ว่าว่าอันนั้นมันคือ เออว่ามันผิดคืออันเนี้ยมันก็เป็นข้อต่อสู้ของเขาอะนะ ผิดผิด
แต่สุดท้ายมันต้องมาอยู่บนชั้นศาลเท่านั้นเองส่วนไอ้เรื่องของสิ่งที่ผมได้มีการพูดไป
กับทางคุณกะละแม นะก็ผมก็พยายามที่จะ พยายามที่จะบอกเขาอะนะว่า
ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสังคมเขารับไม่ได้ นะ
อย่างเช่นกรณีที่ว่าหนึ่งเนี่ย บอกว่ารักษามะเร็งหาย
คุณกะละแมก็บอกว่ามันไม่ใช่แกก็บอกว่าเอ่อเป็นเพราะว่าคนอื่นเนี่ย
เขาส่งรีวิวมา อ่า แล้วเขาก็อ่านแต่ทีเนี้ยในมุมกลับกันนะ แล้วนางก็ อ่าน
ผมก็ผมก็ผมก็บอกกลับไปบอกว่ามันก็คิดอย่างนี้ก็ไม่ได้
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะทำเร็วมันต้องมีการกลั่นกรองซะก่อน
อืม ตรวจสอบผมได้มีโอกาสเปิดดูในบางหน้าของรีวิว
อย่างเช่นเขารีวิวมาบอกว่าเออดิฉันเป็นมะเร็งรังไข่นะคะ
ค่ามะเร็งขึ้นอยู่ที่สี่สิบเก้ากว่า
คือธรรมดาห้ามเกินสามสิบห้าแต่เนี่ยข้ามมันขึ้นมาสี่สิบห้ากว่า
พอฉันกินของคุณกระแมไปอีกสามเดือนไปตรวจค่ามันเหลือสิบเจ็ด
อืม อ่าผมก็บอกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไร
ผมก็พยายามบอกเขาบอกว่าไอ้พอเล็กคุณต้องไปรู้ก่อนว่า
ไอ้ค่าตัวนี้คืออะไร ไอ้ค่าตัวนี้จริง ๆ แล้วมันคือ
ซี เอ หนึ่งสองห้า มันเป็นการตรวจหาคัดกรองเรื่องของมะเร็งนะฮะ
ที่ในรังไข่ในเรื่องของของผู้หญิง แต่ทีเนี้ยมันก็มีส่วนพัวพันไปถึงเรื่องของ อืม
ซีสเดอร์มอยซีสช็อกโกแลตซีสต่างๆนานาถ้ามันอักเสบขึ้นมามันก็อาจจะมีค่าขึ้นได้
มันไม่ได้หมายความว่า มันไม่ได้หมายความว่าค่ามันขึ้นมาแค่ สี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ย จะไม่ถึงมะเร็ง
มันจะเป็นมะเร็ง เพราะไอ้การที่เป็นมะเร็งมดลูกเนี่ยหรือมะเร็งรังไข่เนี่ย จ้ะ
ค่ามันนู่นขึ้นไปนู่นเป็นพัน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเข้าใจว่าไอ้นี่มันคือค่ามันเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ได้ จ้ะ
บางคนเนี่ยค่าขึ้นมาแบบนี้ไปตรวจอีกสองเดือนถัด มาเนี่ย มันก็หดลง มาแล้วมันอาจจะดูแลร่างกายมากขึ้นไม่เจอ มันลงหด หาย
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องผ่านการคัดกรอง ผ่านการผ่านการเอ่อกระบวนการในการต้องเช็คสอบถามต่างๆนานา อืม
แต่สุดท้ายแล้ว ถึงยังไงก็ตามแต่คุณเอามาพูดไม่ได้เพราะเขามีข้อ กฎหมายของอย. ทางการแพทย์ เขารองรับอยู่แล้วว่าคุณไม่สามารถที่จะเอา
เอา ผลหรือว่าเอาเรื่องของการที่บอกว่ามันรักษาโรคได้เนี่ยมาใช้
อย่างนี้ มันอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ด้วยไง
ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถามว่าเนี่ย คุณกะละแม
พิธีกรยี่สิบสี่ปีเนี่ยเขาไม่ได้รู้ข้อกฎหมายไอ้ตรงนี้หรอก
สิ่งหนึ่งเขาถามว่าอ้าวถามจริงแต่ธุรกิจเนี้ย มี partner ไหม มี partner ไหม
นะฮะมีไหมนางก็บอกว่าเอาจริงมีมี partner ทุกคนที่ประชุมทีม
ก็จะรู้ว่าจะทำยังไงกันต่อไปแต่เรื่องผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือผ่านออยนะ
ก็พูดอย่างนั้นนะฮะมีเลขอะไรถูกต้องครบถ้วนความผิดก็เกิดจากตัวกระแมเองเนี่ยแหละ
เพราะโฆษณาเองพูดเองอ่านเองรีวิวเองอ่านรีวิวเองคือนางบอกที่ผิดที่นางอ่านสื่อนะ
เพราะมีคนรีวิวมาให้นางนั่นแหละนะดังนั้นคนที่ผิดก็คือการาแมไม่ใช่บริษัทหรือผลิตภัณฑ์ผิด
พูดถึงตอนนี้นางถึงขั้นน้ำตาไหล ร้องไห้เลยนะครับเขาบอกว่า ต่อไปก็คือ
ทำไมกะละแมโดนอยู่คนเดียว partner ทำไมไม่โดนอันนี้คือคำถามที่แบบว่าทำไม partner
คือคุณกระแมว่าตำรวจถามว่าใครเป็นคนลงก็คือใครเป็นคนลงคลิปนั่นแหละก็อย่าบอกว่าไปโทษเด็กเลย
มันไม่ใช่ความผิดใครมันคือตัวนี้แหละก็คือตัวกะละแมเองเนี่ยแหละนะครับ
ว่าใครผิดก็คือตัวเขาเองเนี่ยผิดเพราะเป็นคนต้องรับผิดชอบแต่ดันไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ตรงนี้
ก็เลยพลาดตรงนี้เองก็อยากจะบอกว่าอย่าเอาเด็กมาเกี่ยวข้องเพราะมันเด็กไม่รู้เรื่อง
ขณะเดียวกันนางก็บอกว่านางรู้ตลอดระยะเวลาที่เป็นข่าวเนี่ย สังคมจับตามองนาง
จับตามองนางเกี่ยวกับคดีการาแมส่วนใหญ่จะมองว่าการาแมไม่ยอมแพ้เรื่องนี้แน่นอน
เหมือนดันทุรังสูงอันนี้คือคุณก็ถามเข้าไป นางตอบเลยฮะว่าไม่เลย ผิดก็ว่าไปตามผิด
ไม่งั้นวันนี้ไม่ออกมาหรอก เรื่องนี้นะฮะ เอาจริงๆแล้วเป็นประสบการณ์ราคาแพง
สำหรับการาแมเลยที่นางจะต้องรับผิดชอบยังไงกับสังคม นางก็บอกว่าในฐานะที่นางทำสื่อ
มายี่สิบปี แต่ครั้งเนี้ยนางบอกจริงๆว่านางพลาด บอกตรงๆว่าพลาดว่ะไม่รอบคอบ
พูดถึงนี้ปุ๊บกะละแมร้องไห้นะฮะร้องไห้ปุ๊บแล้วบอกไม่เคยดื้อดัน
ก็ว่าผิดสิ่งหนึ่งที่จะรับผิดชอบกับสังคมคือขอยุติการเป็นพิธีกร
ยุติไปก่อนหรือยุติเลยยุติเลย
เข้าใจทีมงานรายการเพื่อนร่วมงานลูกค้า
ถ้ายังมีเรื่องคดีความต้องจัดการต้องหาหลักฐาน
หาพยานเยอะแยะมากมายเมื่อไม่สิ้นสุดนะฮะก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณบอกขอเมื่อวานเนี่ยตัดสินใจแล้วก็โทรไปหาคุณนิดอรพันธ์นะครับ
ทางสามแซ่บโทรหาโปรดิวเซอร์รายการ Take Me Out แล้วก็โทรหาพิธีกร ร่วม
ว่าเขาขอยุติคดีความจนกว่าคดีจะสิ้นสุดมาเขาบอกไอ้การยุติของเขาเนี่ย
ไม่มีกำหนดเรื่องนี้ยังไงก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เมตตาเราก็บอกว่าเราเข้าใจ
เราเคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนเวลามีเรื่องอะไรต่างเข้ามาในรายการลำบากใจ
ลูกค้าเขาก็ลำบากใจด้วยกระแสสังคมโน่นนี่นั่น
เขาบอกไม่อยากให้ทุกคนได้รับผลกระทบกระเทือนจากตัวเขาคนเดียว
ดังนั้นเขาขอรับผิดชอบคือการยุติบทบาทพิธีกร
แล้วก็บอกว่าจริงทั้งหมดทั้งมวลก็เขาพูดตรงว่าทำบริษัทมาเนี่ย
ปีครึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็บ้าคั่งทำของนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อว่าวันนี้มันจะมาถึงอย่างนี้
คืออย่างนี้ คือคือทั้งหมดที่ที่ที่พูดมาทั้งหมดที่คุณดำอ่านมาทั้งหมดเนี่ย
จริงแล้วคือ วันนี้สิ่งที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์กะละแม คือผมผมเองก็อึดอัดนะ
ผมก็อึดอัดผมบอกเลยผมอึดอัดเพราะอะไรเพราะว่าโดยส่วนตัวเรารู้จักกัน ถูกไหมฮะ
ทีเนี้ย ด้วยความเป็นเป็นพี่เป็นน้องอะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกเธอก่อนเข้ารายการอยู่แล้วว่า
คือตอนที่เข้ารายการผมก็บอกเลยว่ากะละแมเนี่ยคือคือพี่จำเป็นนะที่พี่ต้องถามคำถามแบบตรงๆคือก็ต้องเข้าใจบริบทในการที่พี่ทำงานด้วยเลย
ผมก็ผมก็ถามเนี่ยผมก็ถามตามข้อเท็จจริงไปว่าคุณเองเนี่ยเปิดบริษัทมาโอ้โหมีกำไรทำนู่นนี่แต่คุณไม่มีที่ปรึกษาทางกฎหมายเหรอ
คุณเป็นสื่ออยู่ในวงการมายี่สิบสี่ปีคุณทำงานมาเนี่ยคุณเองเนี่ยก็ ไม่มีความรู้เรื่องของข้อกฎหมายเลยเหรอเรื่องราวเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย คือคือมันเป็นเรื่องที่ผมผมก็ต้องถามตามข้อเท็จจริงไปนะฮะ อืม
แต่สิ่งที่กะละแมวันนี้ธงของกะละแมที่ออกมาเนี่ยพูดง่ายๆเลยคือหนึ่งเนี่ยเขาต้องการขอโทษสังคม สองเนี่ยเขาต้องการจะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย ยุติบทบาทการเป็นพิธีกรของทุกๆรายการโดยที่ไม่มีกำหนด
ไม่ได้หมายความว่าจนถึงสิ้นสุดของกระบวนการตามกฎหมายแล้วจะกลับมานะ ก็ยังไม่รู้ เขาตอบเลยเขายังไม่รู้ยังตอบไม่ได้ อันนี้เป็นในมุมของแม่ แต่ทีเนี้ย มันก็จะมีอีกมุมหนึ่ง อันนี้คือของกระแมจบนะในอีกมุมหนึ่งเนี่ย ในระหว่างที่ผมสัมภาษณ์เนี่ย พอจบไปปุ๊บเนี่ย ก็ค่ะ ไปว่ากันอีกที อืม จะมีบางท่านก็จะบอกว่าผมเนี่ย
มภาษณ์เหมือนกับไม่ขยี้กันละแม่ ผมก็ว่าผมก็ขยี้นะ ผมว่าผมขยี้นะเรื่องของมะเร็งทำไมถึงเอามาขายมะเร็งผมก็ไม่รู้ต้องต้องขนาดไหนไงแต่สำหรับผมเองอะผมก็ เต็มที่ละเออเพราะผมผมก็เต็มที่แล้วในการสัมภาษณ์เขาแต่ว่า
ถ้าวันนี้กะละแมมานั่งต่อหน้าผม แล้วกะละแม ยังโกหกผมอยู่ ยังจะดื้อในการที่ตัวเองไม่ได้รับผิดชอบกับสังคมหรือว่าพูดว่าอ๋อฉันไม่ผิดฉันเนี่ย ผมไล่บี้ตายเลย แต่เขารับ
แต่พอเข้ามานั่งเนี่ยผมบอกคือเขาก็ฟังผมพูดคือเขาก็ฟังผมไม่ได้เข้าข้างนะ มุมนึงผมสวมหมวกพิธีกรอีกมุมนึงผมสวมหมวกพี่อะมันก็เหมือนกับผมผมก็ต้องสอนเขาอะ เท่านั้นเอง เออฉะนั้นก็คืออยากจะทำความเข้าใจกับหลายๆคนด้วย อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ลำเอียงนะไม่ได้ลำเอียงจริงแล้วก็ผมว่าผมถามแบบ ชัดเจนอืม อืมอะผมผมเอ่ยแม้กระทั่งว่า อันไหนที่คุณพูดได้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปตอนท้ายรายการ
เรื่องนี้ก็ ศาล ศาล หลังจากนี้ หลังจากนี้เป็นกระบวนการของศาลแล้วนะครับก็แต่สำหรับผม ผมมองว่าสิ่งที่ทนายเจมส์กำลังสู้เรื่องของการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ทนายเจมส์บอกว่า ไม่เข้าอะผมก็ยังติดใจเรื่องนี้อยู่เพราะในมุมผมผมมองว่า มีสิทธิ์เข้า ค่ะแต่ก็เป็นเรื่องของผู้ต้องแล้วที่สามารถต่อสู้คดีได้ อ่าแต่มันก็เป็นช่องทางของเขาเราไปเราไปก้าวล่วงเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องของเขา แต่เคยมีคนหลุดคดีอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคำว่าไม่รู้
ไม่ผิดนะ มันเคยมันเคยมีจริงๆนะ ไม่รู้ไม่ผิดคือทำไปเพราะไม่รู้คือ แต่ต้องไปสืบให้ได้นะว่าไม่รู้จริง ๆ หรืออ้างอย่างเงี้ยแล้วก็หลุดพ้นคดีคือไม่รู้ไม่ผิด อืมคำเนี้ยมันมันเคยใช้ได้ หรือเปล่าไงใช่ค่ะ นะ ไม่รู้ไม่ผิดแต่มันจะใช้ได้กับคดีนี้หรือเปล่านะ
น่ะ